ข่าวแรกวันนี้อย่างที่ขึ้นด้านหลังของเราทั้งสามคน
ร่องแก่งนั่งเรือยางตามลำน้ำต่างต้องระวังให้ดี
ถึงแม้จะมีอุปกรณ์ป้องกันทั้งหมวกกันน็อกทั้งชูชีพก็ตาม
แต่เหตุการณ์สลดก็เกิดขึ้นได้เสมอ
อย่างเหตุการณ์นี้นักท่องเที่ยวเขาก็ล่องไปตามแม่น้ำ
เป็นแก่งที่จังหวัดน่านเขาเรียกว่าแก่งน้ำว่า
ทีนี้พอเข้าไปมันเกิดเหตุการณ์เรือยางไปชนกับโขดหินคุณผู้ชมครับ
ทำให้นักท่องเที่ยวซึ่งเป็นคนไทยพลัดตกลงไปคือนายสุภาษิตเดชขุนทศอายุ ยี่สิบหก ปี
พัดตกลงไปในน้ำขณะที่เรือยางไปชนกับก้อนหินแล้วหายไปเลย
แต่คุณผู้ชมสังเกตดูไหมว่าน้ำค่อนข้างจะแรงไหลเชี่ยว
แล้วเหมือนจะมันขุ่นแดง
ช่วงนี้ฝนตกน้ำเยอะครับในแก่งในน้ำลำทานแม่น้ำต่างก็ต้องระวัง
อย่างที่เห็นนะฮะคือเขาสูญหายพลัดตกลงไปขณะที่ล่องแก่งน้ำว่าที่อำเภอบ่อเกลือที่จังหวัดน่าน
จริงแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
นะฮะนี่อันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่คนที่อยู่บนเรือยางเขาก็ถ่ายเก็บเอาไว้
ด้านขวาคือทางด้านของนายสุภาษิตที่จมน้ำหายไป
ซึ่งคุณผู้ชมสังเกตดูนะเขาใส่หมวกกันน็อกนะ เขาใส่เสื้อชูชีพนะ
เซฟตี้อย่างดีครับตามระเบียบหลักเกณฑ์ในการล่องแก่งต่างเพื่อความปลอดภัยของทุกคน
ทีนี้หลังเกิดเหตุครับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติขุนน่านก็ รวมกันกับฝ่ายปกครอง
ตั้งเลยศูนย์ปฏิบัติการค้นหานักท่องเที่ยวที่ศูนย์หายทำการค้นหาครับ
ก็ไปตั้งขึ้นมาที่ศูนย์ทำการเทศบาลตะบนบ่อเกลือนะครับ
ทีนี้เอาชุดค้นหาลงพื้นที่เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสามสิงหาคมใช่ไหม
เอาแผนที่มากางกลางเขาตกตรงไหนนะฮะแล้วก็เริ่มค้นหาจากจุดที่จมก่อน
จุดที่จมคือเรียกว่าบ้านผาสุกหมู่สามตะบนภูฟ้าค้นหาเรื่อยไป
เข้มสีน้ำตาลแดงเลยแล้วน้ำเพิ่มขึ้นทุกชั่วโมงอันนี้
มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แม้เราควรจะไม่ควรไปไหมหรืออย่างไร
อะไรแบบนี้นะฮะทีนี้ทีมค้นหาเขาแบ่งเป็นสามทีมนะฮะต้องสละเรือยาง
แต่ว่าช่วงค่ำต้องยุติการค้นหาไปเพราะมืดแล้วก็มองไม่เห็น
แล้วน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นด้านขวาได้เดินเท้าเข้าไปนะครับ
แต่ล่าสุดคุณผู้ชมครับไร้ปฏิหาร
ถึงแม้ว่าคนสูญหายจะใส่หมวกกันน็อกและชูชีพก็ตามแต่

แล้วที่สำคัญลอยไปไกลจากจุดที่ตกน้ำ ยี่สิบห้า กิโล
โหยี่สิบห้าโลเลยยี่สิบห้ากิโลครับ
แต่ก็มีคำถามว่าจากภาพเขาก็ใส่หมวกกันน็อกใส่เสื้อชูชีพ
แล้วเขาจมน้ำเสียชีวิตได้อย่างไร
อันนี้เราไม่ทราบว่าขณะที่เรือไปชนกับโขดหินนั้นเนี่ย

แล้วอาจจะถูกกระแสน้ำดูดลงไปติดโขดหินใต้น้ำหรือไม่อย่างไร
อันนี้ก็ยังไม่ทราบนะฮะแต่ว่าตอนนี้เจอร่างเขาแล้วครับ

เดี๋ยวความคืบหน้าอย่างไรคงจะมีการบรรยายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบอีกทีหนึ่งรวมทั้ง
รวมถึงเรื่องของสาเหตุของการเสียชีวิตในครั้งนี้ด้วยนะครับ